คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

เพราะว่ามีชายคุ้มคลั่งถือปืนอารวาสยิงใส่ร้านค้า

ตำรวจมาแล้วมีใครยิงใส่กันอีก
ชายคุ้มครั่งชิงรถสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งขับหนีไป
แล้วก็ไปพุ่งชนจับลูกสาวเป็นตัวประกัน

เยอะแยะเลยคุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเกิดเหตุ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้วนะฮะ
พี่จะทำอะไรเสียเลือดเยอะเสียเลือด

พี่เสียเลือดเยอะแล้วนะพี่ไม่ห้ามเลือดอะเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
ตอนที่เข้าไปบุกควบคุมตัวนะ
คนที่ก่อเหตุและกลายเป็นผู้บาดเจ็บแล้วนะฮะ
เพราะเสียเลือดจากการถูกยิงที่ขาเนี่ยนะครับ
แล้วตอนเข้าไปช่วยนะไปควบคุมตัวนะ

นี่เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่เขาปล่อยตัวลูกสาวเขาออกมา
แล้วลูกสาวเขาเอาปืนที่เขาถือใช้เป็นอาวุธออกมาด้วย

คุณผู้ชมอันนี้ต้องไล่เลียงเหตุการณ์นะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจพร้อมอุปกรณ์ครบมือ
เข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงนะครับ
หลังจากผู้ก่อเหตุคือนายเกริกพันธ์อายุห้าสิบปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งถือปืนอารวาสและก่อนหน้านั้นไปยิงใส่ร้านค้า
แล้วก็ชิงรถตำรวจรถหนึ่งเก้าหนึ่งหลบหนีมาซ่อนตัวในบ้านของชาวบ้านหลังนี้นะครับ
ตำรวจใช้เวลาในการเจรจานานกว่าชั่วโมง
นายเกริกพันธ์จึงยอมให้ลูกสาววัยสิบเอ็ดปี
นำอาวุธปืนจุดสามแปดเดินออกมา
เมื่อกี้เห็นจังหวะไหมฮะที่ลูกสาวเดินออกมา
ตำรวจต้องพยายามเรียกให้ลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

คุณผู้ชมฟังจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะตอนลูกสาวของผู้ก่อเหตุเดินออกมานะฮะ
ขอดูภาพอีกทีได้ไหมตอนที่ลูกสาวค่อยเดินออกมา
แล้วก็ยกมือไว้ข้างบนเนี่ยตอนนี้
จริงต้องปล่อยเสียงจังหวะนี้นะคุณนะ
จังหวะที่ตัวผู้ก่อเหตุได้ปล่อยให้ลูกสาวเดินออกมา

เดินมาเลยลูกเดินมาเลยโลโลโลโลไปโลโลไป

เดินเข้ามาสู่อ้อมแขนของเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปยึดปืนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ
หลังจากนั้นแหละฮะหลังจากผู้ก่อเหตุยอมปล่อยลูกสาว
ที่จับตัวเป็นตัวประกันไว้อยู่แล้ว

ตำรวจก็เลยเข้าไปชาร์จจับกลุ่มนายเกริกพันธ์ฮะ
สภาพมีบาดแผลถูกยิงที่ข้อเท้าซ้าย
นอนอยู่หน้าบ้านเจ้าหน้าที่เร่งกู้ภัยและปฐมพยาบาลครับ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าพยอม
อย่างที่บอกไปว่าเขาก็นอนโอดโอย
แล้วถามว่าผมจะตายไหมผมจะตายไหม

คือต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะฮะ
คือช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายเกริกพันธ์ผู้ก่อเหตุคลุ้มคลั่งครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
ไปที่ร้านค้าซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใกล้กับแยกหนองเรือตะบนบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมครับ
ใช้ปืนเข้าไปข่มขู่คู่กรณีนะคุณนะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าและยิงใส่ร้านค้า
จนมีการยิงปะทะกันครับ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงปะทะนะคุณนะ
แต่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนใช้ปืนยิงละหนึ่ง
ทีนี้เจ้าของร้านขายของชำซึ่งเป็นผู้ชาย
แล้วก็มีแม่อยู่ในร้านด้วยนะฮะ
จริงเขาก็มีปืนนะแต่เขายืนยัน
เขาไม่ได้เป็นใช้ปืนยิงสวนออกมา
ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นคนยิงใส่ผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
ผู้ก่อเหตุคือนายเกริกพันธ์ถูกยิงใส่ขาบาดเจ็บครับ
จากนั้นเขาถือปืนวิ่งมาชิงรถสายตรวจ
ที่เข้ามาจอดรอระงับเหตุแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ขับรถกลับไปที่บ้านตัวเองนะฮะห่างจากร้านค้าประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็ไปจี้บังคับนายสิทธิพร
ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องเป็นตัวประกัน
ขอให้ช่วยขับรถของเขาไปรับลูกสาวเขาด้วย
ต่อมารถเกิดเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนสายหนองเรือลานข่อย
นายเกริกพันธ์ก็ใช้ปืนบังคับให้นายสิทธิพรรุ่นน้องขับรถต่อไปนะฮะ
แต่นายสิทธิพรปฏิเสธ
ปรากฏว่าถูกยิงเข้าที่กกหูและแขนบาดเจ็บ
จากนั้นนายเกริกพันธ์พาลูกสาวเข้าไปหลบในบ้านของชาวบ้าน
ใกล้จุดที่รถหนึ่งเก้าหนึ่งชน
กระทั่งตำรวจนะฮะก็เกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวลูกสาวออกมา
และสามารถเข้าควบคุมตัวไว้ได้
เหตุการณ์นี้มันแบบโอ้โหวุ่นวายเหมือนกันนะฮะชุลมุนเหมือนกันนะฮะ

มากล้องหนึ่งคุณมามุมหนึ่ง
กล้องวงจรปิดระหว่างทางที่นายเกริกพันธ์นะฮะ
ให้เพื่อนรุ่นน้องขับรถตำรวจหลบหนีไปทางถนน

คือรถกระบะสีดำสี่ประตูนะฮะ
ขับรถไล่ตามอย่างกระชั้นชิดและใช้ปืนยิงใส่
ทีนี้อยู่ระหว่างสืบสวนกันอยู่นะฮะว่าในรถคันสีดำเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องกับนายเกริกพันธ์อย่างไร
และมีการยิงใส่รถของนายเกริกพันธ์หรือไม่

พบหัวกระสุนหนึ่งหัวก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ทีนี้คุณเจ้าของร้านขายของชำก็คือสิบเอกธนงศักดิ์
เจ้าของร้านขายของชำแล้วก็อาศัยอยู่กับแม่

บอกว่าจริงแล้วนายเกริกพันธ์ผู้ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนเกิดเหตุนายเกริกพันธ์นะคุณนะส่งข้อความมาข่มขู่
บอกว่าจะมาฆ่าพ่อและแม่ของสิบเอกธนงศักดิ์ที่ร้านขายของชำ
สิบเอกธนงศักดิ์อยู่นอกบ้านก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โทรบอกที่บ้านบอกว่าเนี่ยตอนนี้นายเกริกพันธ์เนี่ย
ข้างอลวาดจะมาฆ่าพ่อแม่ที่ร้านค้าแล้ว
และสิบเอกธนงศักดิ์ก็รีบกลับมาที่ร้านค้านะฮะ
กระทั่งนายเกริกพันธ์มาอารวาสหน้าร้าน
แล้วก็ระหว่างที่ตำรวจมาพูดคุยเจรจา
จู่นายเกริกพันธ์ชักปืนยิงใส่เขา
และแม่ที่ยืนอยู่ในร้านทำให้ต้องก้มหลบกระสุน
ในร้านก็มีลูกค้าหลายคนนะ แต่สิบเอกธนงศักดิ์ยืนยันนะ
ผมมีปืนจริงแต่ผมไม่ได้ยิงสวนนายเกริกพันธ์จนได้รับบาดเจ็บ
ไม่รู้ว่าเป็นกระสุนมาจากฝั่งของตำรวจหรือไม่
แต่ทีนี้ฝั่งตำรวจก็บอกว่าตำรวจก็ไม่ได้ยิงนะคุณนะ
ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นกระสุนปริศนาอยู่นะฮะ
ขู่ฆ่าแม่ผมครับ
ทีนี้ผมก็โทรแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจปุ๊บก็เจ้าที่ก็มา
เจ้าหน้าที่มาปุ๊บเขาก็ขี่รถมาที่เจ้าหน้าที่
เขาก็ชักปืน ชักปืนเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ยิง
มีปัญหาอะไรกับเขาครับ ยังยังไม่
ไม่มี ไม่มีนะครับ ไม่มีครับแต่ว่าคือ น่าจะสติไม่ค่อยดี เขามีปัญหาอะไรกับพี่ แม่เรามีอะไร
คุณผู้ชมฮะส่วนภรรยาของนายเกริกพันธ์นะฮะเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าสาเหตุที่สามีอารวาสนะเพราะว่าไม่ได้กินยาต่อเนื่องนะคุณนะ

สามีมีประวัติทั้งเสพยาเสพติดและเข้ารับการบำบัดด้วย
แต่ช่วงเดือนกันยายนญาติไปรับยามาให้
แต่สามีเคยกินยารวดเดียวหมดหกสิบเมตรเลยนะ
หวังจะฆ่าตัวตายแต่ครั้งนั้นก็รอดตายมาได้
และก็ไม่กินยาอีกเลยนะครับไม่กินยาในการรักษาอีกเลย
น่าจะเกิดอาการคุ้มคลั่งนะฮะแล้วก็มาก่อเหตุ
ตำรวจจะเร่งสอบสวนเพื่อสรุปเหตุการณ์ที่แท้จริงอีกครั้งต่อไปนะครับ